คุณผู้ชมครับมาดูอีกเหตุหนึ่ง
เป็นเหตุที่โอ้โหคนในโลกโซเชียลก็ตกอกตกใจเหมือนกัน
เมื่อเห็นการไลฟ์สดครั้งนี้
เพราะว่ามีผู้ใช้เฟสไลฟ์
ขณะที่ใช้เหมือนไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดหรือเชือก

รัดคอลูกชายวัยขวบเศษที่นอนอยู่บนเปรย์
ขณะที่ตัวเด็กเองก็ร้องไห้ขวัญเสียเลยนะฮะ
เรื่องนี้นะครับพอมันปรากฏเป็นการไลฟ์ออกมา
คนก็อยากให้เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ เออคือในการ ในการไลฟ์ เพราะกลัวไงคุณ กลัวเด็กจะตาย

คือบอกว่าเหมือนกับจะฆ่าลูกก่อนแล้วเดี๋ยวจะฆ่าตัวเธอตายตาม
ครับนี่แหละครับคลิปการไลฟ์บางส่วน
หญิงสาวรายนี้พยายามที่จะทำร้ายเด็กชายวัยขวบเศษ
โดยเด็กทารกที่อยู่ในคลิปคือลูกแท้ของเธอนะ
มีการโพสต์ไว้แบบนี้ด้วยโพสต์ไว้บอกว่า
ตอนนี้เอาเข็มขัดรัดคอลูกให้ตายต่อไปแม่ก็จะผูกคอตายตาม
ลาก่อนเจ้าหนี้เก็บเงินในงานศพนะครับ
ในคลิปนี้ก็เห็นความพยายามของแม่คนหนึ่ง
ใช้เข็มขัดรัดคอลูกร้องเสียงดัง
แต่สุดท้ายแม่ก็หยุดรัดคอเด็กเด็กไม่ตายนะครับ
เรื่องนี้นะครับคนในโลกโซเชียลเห็น
ก็ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบว่าอยู่ที่ไหนอย่างไร
จนกระทั่งสามารถพบเจอสถานที่ไลฟ์
และเข้าไปตรวจสอบได้ไปช่วยเหลือได้ทัน
นายชินวรแก่นคงในอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น
พร้อมด้วยตำรวจสพภูผาม่าน
ได้เข้าตรวจสอบที่บ้านหลังนี้เพื่อช่วยเหลือนะครับ
เป็นการช่วยเหลือเด็กชายอังเดรวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือน
พร้อมกับเชิญตัวนางสาวสุภาพรอายุสี่สิบเอ็ดปี
ผู้เป็นแม่มาสอบถามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น

ผู้เป็นแม่ยังอยู่ในอาการเหมือนมึนเมาไงคุณ
บนอย่างเดียวคือน้อยอกน้อยใจสามีชาวรัสเซีย

เล่าให้ฟังแบบนี้ครับแต่งงานมาสามครั้งมีลูกสี่คน
สามีล่าสุดคือนายอเล็กซานเดอร์ชาวรัสเซีย
อยู่กินกันมาหลายปีมีลูกหนึ่งคนก็คือน้องอันเดร
ที่ผู้เป็นแม่รัดคอเด็กเนี่ยนะฮะ

แต่ก่อนเธอเคยทำงานอาศัยอยู่กับสามีที่พัทยา
ไปกลับบ้านที่ขอนแก่นเป็นประจำ
เมื่อสามสัปดาห์ที่ผ่านมาตนได้พาลูกชายกลับมาอยู่ที่ขอนแก่น
แต่สามีไม่เคยมาดูแลหรือว่าส่งเงินมาให้เลยสักครั้งเดียวนะฮะ
เธอก็เลยเครียดน้อยใจสามีงอนสามี
เปิดเฟสไลฟ์สดซะเลยให้เหมือนว่าจะฆ่าลูก
แต่จริงเธอบอกไม่มีเจตนาจะทำร้ายลูก

ทำไปเพียงเพื่อประชดสามีแล้วก็เรียกร้องความสนใจ
คือเธอบอกว่าแม่ที่ไหนก็รักลูกทั้งนั้นแหละเธอบอกแบบนี้
แต่ทีนี้ค่ะพอเจ้าหน้าที่รวมถึงนักข่าวลงพื้นที่ไปแล้ว
ทางหน่วยงานในอำเภอก็ไปจัดหานมโรงเรียน
นมจากทางอบตวังสวาบมาให้กินเพราะอะไรรู้ไหม

สามีไม่ได้ส่งตังค์มาเธอจะเอาตังค์ซื้อนมที่ไหน
ก็ไปขอที่เหมือนกับศูนย์เด็กเล็กแล้วก็ได้นมมา
แต่ก็ได้นมมานิดเดียวไม่พอนี่แหละก็เลยทำให้เธอเครียด
ทีนี้พอนายอำเภอเขารู้อยากได้นมให้ลูกเอานมมาให้
แล้วก็มาจัดหางบประมาณในการพวกซื้อข้าวของเครื่องใช้ต่างที่จำเป็น
รวมถึงให้เงินเอาไว้ใช้ด้วยค่ะ
อยากได้ความช่วยเหลืออะไรให้เธอบอกมา
นี่ฮะเธอก็ดูท่าทางแปลกเนอะตอนที่มีคนเข้าไปช่วยเหลือ

แล้วก็เมื่อกี้ที่คุณบอกว่าเธอแต่งงานมาสามครั้ง
มีลูกทั้งหมดสี่คนถูกไหมคือตอนนี้เธอ
อยู่กับน้องอังเดรสองคน ส่วนลูกสาวอีกสองคนเนี่ยก็อยู่กับญาติ ทีนี้เธอก็เลยเออพอมีอาการเครียดมาแบบนี้ คุ้มคลั่งมาแบบนี้ หน่วยงานเขาก็เลยกลัวไงว่าถ้าเกิดว่าไม่ช่วยเหลือเนี่ย

แต่ว่าเรื่องมันก็ยังไม่ได้จบนะ

กับสื่อมวลชนเดินทางกลับออกมาจากบ้านของเธอแล้ว
ดรีมซึ่งเป็นลูกสาววัยสิบห้าปีของผู้หญิงคนนี้

บอกว่าแม่ทำร้ายน้องสาวอีกคนนึง
แล้วก็น้องชายคนเล็กด้วยก็คือน้องอันเรนนะนะ
พร้อมทั้งนำเงินที่นายอำเภอมอบให้
ไปซื้อเบียร์มาดื่มซะแทนที่เอาไปซื้อนมให้ลูก

ทำให้แม่เมามากกว่าเดิมอีก
เธอเองรู้สึกเป็นห่วงน้องนะเธอเป็นพี่คนโต
เป็นห่วงน้องกลัวว่าแม่จะทำร้ายทุบตีน้องของเธออีกนะครับ

ลงไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้แล้วก็กะว่าจะพูดคุยประเมิน
เดี๋ยวหลานลูกจะเอาไปฝากไว้กับคุณตาคุณยาย
ปรากฏว่านางสาวสุภาพรเกิดอาการคลุ้มคลั่งฮะ
คือเชื่อว่าน่าจะเกิดจากความเครียดทั้งเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ

ไปในบ้านญาติไปเอามีดมาบอกว่าจะฆ่าตัวตาย
ย่าพยายามเข้าห้ามปรามแล้วก็บอกว่าทุกคนเขาจะมาช่วย

หรือว่าจะแยกแม่แยกลูกออกจากกัน

กลับวิ่งเข้าบ้านตัวเองคว้ามีดมาจ่อที่คอตัวเองนะครับ
ช่วงนี้เองเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือไม่ให้ทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าใกล้
เพราะจะยิ่งทำให้นางสาวสุภาพรเกิดความเครียดหนักขึ้นไปอีก
ก่อนที่ทางแพทย์จากโรงพยาบาลภูผาม่านและเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอาล่ะต้องช่วยกันพูดต้องช่วยกันหวานล้อม
เกลี้ยกล่อมนางสาวสุภาพรจนยอมวางมีดรับฟังเจ้าหน้าที่
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะฉีดยาระงับภาวะความเครียด
แล้วก็หามใส่เปรย์พยาบาลนำตัวส่งต่อโรงพยาบาลจิตเวช

ตอนที่นางสาวสุภาพรยังมีสติอยู่เนี่ย
ตะโกนอย่างเดียวเลยบอกว่าเอาลูกกูมา

พอญาติบอกว่าจะให้เธอไปรักษาก่อน
แล้วเดี๋ยวจะเอาลูกให้ตายายได้ดูแลเธอก็ไม่ยอม
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ

แล้วก็ต้องประเมินว่าจะสามารถดูแลลูกได้อยู่หรือเปล่านะฮะ